นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพ
ไปพบกับทีมเพื่อนสีที่จะมาช่วยสาวโสดเลือกคู่ในวันนี้กันเลย
ขอต้อนรับดีเจนุ้ยและแอร์ภัณฑิลา
ผมไม่รู้สาวโสดวันนี้จะเลือกฟังเสียงหัวใจของตัวเอง
หรือว่าจะเชื่อดวงชะตาของอาจารย์ติ๊ก แล้วแต่เธอเท่านั้นเลยทีเดียว ครับผม
เชิญพบกับสาวโสดของเราในวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อไฟแช็กนะคะ วิลาวันจันใบเล็กค่ะ
โสดมาก็เกือบเกือบปีแล้วค่ะ
กับคนล่าสุดอะจะบอกว่าคบนานมาก

แล้วทีนี้เรารู้สึกว่าโตขึ้น
แล้วก็พอเราเรียนจบเนี่ยเราต้องแยกย้ายกันไปทำงาน
เราก็รู้สึกว่าเราสามารถทำอะไรเองคนเดียวได้โดยที่ไม่มีเขา
เราก็เลยลองคุยกับเขาว่าแบบ
เราลดสถานะมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมไหม
เพราะว่าก่อนจะคบกันเราก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สเปคผู้ชายแซคชอบเป็นผู้ชายหน้าไทยๆค่ะ
แล้วก็คมๆ จะแพ้ผู้ชายที่ชอบถ่ายรูป
เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆ
คือเราไปที่นึงเนี่ยยังไงเราก็จะต้องได้รูป
สายถ่ายรูปชอบถ่ายรูปแฟนอะไรเงี้ยค่ะจะแพ้เป็นพิเศษเลยนิสัยส่วนตัวก็จะเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็สดใสมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือติดเพื่อนมากๆค่ะ
ถ้าสมมติว่าแฟนกับเพื่อนนัดพร้อมกันบางทีเราเลือกที่จะไปกับเพื่อนมากกว่า
เรารู้สึกว่าเราไปกับเพื่อนแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เป็นตัวเอง
แล้วก็เราทำอะไรได้เต็มที่อะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ก็ยังอยากมีใครสักคนอยู่ข้างๆนะคะ

การเลิกลากับแฟนคนเก่าของเรา

ความรักกับแฟนคนไหนที่เจ็บที่สุด
ก็จริงๆมันไม่ได้เจ็บที่สุด

ชอบผู้ชายไทยค่ะ หน้าไทย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะคือต้องถ่ายรูปได้

ใช่คือหนูเคยทะเลาะกับแฟนเรื่องที่ว่า
แฟนจะชอบรำคาญเพราะว่าหนูจะเป็นคนที่เวลาไปเที่ยว
เราจะต้องถ่ายแบบขอเป็นสิบรูปยี่สิบรูปเลยเลย

ก็เป็นผู้ชายก็ต้องถ่ายให้เราสิคะถูกไหม

หน้าที่ผู้ชายคือต้องเป็นตากล้อง

เมื่ออาหารมันลงเขาต้องถ่ายของเขาก่อน

หลังจากนั้นเราต้องถ่ายเขาร่วมเฟรมกับอาหาร

ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด โดยสาวโสด
ของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คน
จะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
รอบนี้สาวโสดของเราจะได้
พบกับหนุ่มโสดทั้งสี่คนที่ผมคัดมากับมือ

ต้องขอบอกว่า สี่ คนนี้ friendly มาก

พร้อมแล้วไปพบกับหนุ่มโสดทั้งสี่คนได้เล
เจ้ย

เฮ่ย
เฮ่ยมันตลก
มันตลก
ไทยเข้มทุกคนเลยตรงสเปค

เอาล่ะ เรามาเริ่มรู้จักกับหนุ่มโสดคนแรก

สวัสดีครับ ผมเชนะครับ
ปกติจะเป็นคนที่มีวินัยมากครับ
ก็จะชอบวางแผนล่วงหน้าอย่างน้อยก็คือ หนึ่ง วัน
แบ่งออกเป็นเป็นชั่วโมงเลย เพราะว่า
รู้สึกว่าไม่อยากเสียเวลาไปเปล่าๆครับ
นิสัยส่วนตัวจะเป็นคนชอบติด skinship ครับ

กอดคอกอดไหล่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้ามีแฟนแล้วก็จะไม่กอดเพื่อนผู้ชายแล้วครับ

หมายความว่าแฟนคนเก่าของคุณเนี่ย
คุณห่อแพ็กเกจจิ้งแล้วส่งออกต่างประเทศหรือยังไง

คือเหมือนอ่าเราคบเนี่ยเราค่อนข้างจริงจัง
แต่เหมือนน้องเขาอ่าอยาก
น้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่ได้อินกับเราขนาดนั้น
ไม่ได้จริงจังกับเราขนาดนั้นครับ อ๋อเขา
อยากจะล องศึกษากันแล้วไปเล่นๆเล่นๆเรื่อยๆ Bird.

ไหมฮะยังเศร้าเสียใจอยู่ไหมฮะตอนนี้

นึกถึง มากกว่า ใช้ คำว่านึกถึง
อุ๊ยแบบนี้จะกลัวแบบถ่านไฟเก่ามันร้อนขึ้นมา
วันหนึ่งได้ไหมคะคุณเช มันเป็นอดีตไปแล้วครับ

ชอบสร้อยมุกที่คอเขา เปิดโชว์ได้ไหมฮะ เพลง แรกเลยอะเอ่อ กล้องกล้อง

อ้าว นี่คือ หนุ่มโสดคนที่หนึ่ง โอ เคไหม
ตอนนี้เป็นธุรกิจสวนทุเรียนอยู่ที่กับครอบครัวครับ

เอาผมไปฆ่าให้ตายอะไงผมก็รักคุณนะครับ อ่า

ตอนนี้ก็ทำธุรกิจครับสวนทุเรียน

ก็มีของสะสมครับมีเยอะมากครับ
แล้วก็จะมีพวกรถเก่าของสะสมเล็กๆอะไรเนี่ย

สำหรับเรื่องความรักก็เป็นคนที่แบบคลั่งรักมากเลยครับ
ติดแฟนครับ อยากอยู่กับแฟนตลอดครับ

ผมพร้อมเปย์นะครับ แล้วสัก
อะไรเยอะแยะคุณ เออ ไม่เห็นเลยอะขอดูรอยสักหน่อยได้ไหม คะ นก ฮูกเหรอนกฮูก สักอะไรเยอะแยะเลยครับ ก็มี หน้าอกด้วยครับ อันนี้เป็นนกครับ ใช่ คุณ
อยากเห็นขานกคู่ไหมครับ มันเป็นนกคู่ขายาว ขา ต้องลงอันนี้มัน หดนะมันหนี ต่อไปนะครับ
หนุ่มโสดคนที่สามแนะนำตัวเลยครับเชิญครับ สวัสดีครับ ชื่อคำนวณจิวชาตินะครับ

ตอนนี้ประกอบเป็นอาชีพเป็นนักแสดงอิสระครับ
แสดงอิสระไม่ขึ้นตรงต่อใคร ไม่มีธงใดควบคุมผมได้ สวัสดีครับ ชื่อรำครับ

ก็ตอนนี้สะสมได้ประมาณสักห้าอันแล้ว

อีกสามคนข้างๆคุณเนี่ยคืออะไรครับ

ชอบชวนแฟนชวนแฟนไปถ่ายรูปด้วย

เขาจับจุดแล้วนะว่าพอบอกว่าต้องถ่ายรูปได้

นี่อย่าประมาทมาเลยนะเนี่ย
นี่คือน้องชายของใหญ่อมาตย์เล็กอนาถ

ผมชื่อเนสนะครับฐานินุตโลนะครับ

นิสัยส่วนตัวเหรอ ผมเป็นคนสนุกสนุกครับ ไม่ค่อยเครียดกับอะไรเลย

เพราะว่าจริงๆแล้วชินจังเนี่ยเป็น character ที่ดูไม่ค่อยเครียดดี
มี สิบ ยี่สิบ ตัวเลย ถ้านับดีๆอะมีเยอะครับ มีเยอะ

Take care จนบางทีแฟนเก่าผมหึงเลยครับ ไม่พอใจเลย
แต่สุดท้ายแล้วคนที่ผมจะ take care ได้ดีที่สุดก็คือแฟนอยู่ดีครับ

ผมค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องเครียดเลย
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่กับผมเนี่ยผมมักจะไม่มอบความเครียดให้กับ
สามารถทำให้มีความสุขได้ในทุกๆสถานที่ครับ

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พอพอพอ

ในบางมุมผมเป็นคนที่ใจร้อนแต่ข้อเสียหลักๆเลยคือ

สมมุติว่าวันนี้ผมไปดื่มกับคุณนุ้ยแล้วกันหรือพี่นุ้ยแล้วกัน

พรุ่งนี้พี่นุ้ยรู้สึกว่าฉันต้องการใครสักคนหนึ่งมา support

ผมขับรถไปเลย ผมไปเจอเลย

บางทีคนที่ให้ใจกลับมามันน้อยครับ อ๋อ

เอาละคราวนี้พอหนุ่มโสดออกมาสี่คนแล้วนะครับ
แต่ละคนวันนี้แอร์รู้สึกว่าเลือกยากนะพี่วิลลี่

ดูสุขุมดูมีมุมที่ขี้เล่น

ออกมายืนเฉยๆ ไม่รู้จนกว่าจะได้พูดคุยกัน
พอพูดคุยกันแล้วทุกคนมีมีบุคลิกมีอะไรแตกต่างกันหมดเลย
ไม่รู้ว่าความรู้สึกเขาจะเปลี่ยนไหม
อ่า ไฟแช็กตรงสเปคไหม

ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องดวงชะตาของหนุ่มโสดทั้งสี่คน

ดวงชะตาของคนทางบ้านก็สำคัญ
ดวงใครครับที่กำลังปังๆในช่วงนี้

ได้เลยครับมีสามราศีนะครับ
ที่จะพบรักกับคนดัง

ได้แฟนรวยและเป็นชาวต่างชาติ
แล้วมีต่างชาติด้วย

จะได้พบรักคนที่โตกว่า
มีอายุมากกว่ามีฐานะมั่นคงและเป็นคนต่างชาติ

และชีวิตจะก้าวหน้ากับคนราศีกุม

กับผู้ใหญ่ที่มีฐานะร่ำรวยและเป็นคนต่างชาติ
แบบไม่ได้ตั้งใจเจอโดยบังเอิญ
แบบคู่บุพเพสันนิวาส

จะพบรักโดยบังเอิญกับคนเอเชีย

จากที่เคยเสียใจหันหลังให้ความรัก

และที่สำคัญราศีตุลจะโชคดีด้วย
เอาล่ะคราวนี้ก็จะมีการพบรักกับชาวต่างชาติ

ก็คอยสังเกตตัวเองให้ดี นะฮะ ครับ

ดวงชะตาของเขาเส้นลายมือของเขาเนี่ย

จะได้ประกอบกับการตัดสินใจของสาวโสดคุณไฟแช็กของเรา
อยากจะดูเส้นลายมือของใครก่อน
คนแรกก็ได้ คนแรก เช ชื่อเล่น เชก่อนเลย ครับ คุณเชครับ
มือซ้ายก่อน สังเกตมือซ้ายเขาดีๆฮะ

ไอเนี่ยเขาเล่นเรียกว่าเส้นพรสวรรค์
ไอ้เส้นพรสวรรค์นี่หมายถึงว่าเขาเรียนรู้ได้เร็ว

โอ้โหแต่เนินอังคารนี่อย่างที่บอกไป

และโดยเฉพาะนิ้วเขาเป็นคนมีวาสนาดี

ดูตำแหน่งนะดูตำแหน่งหูเขานะ
ถ้าหูลักษณะนี้เนี่ยเขาเป็นคนดื้อเงียบ
ตำแหน่งหูเรียบติดเนี่ยเขา เรียกว่าคนดื้อเงียบ อ่า

เมื่อก่อนก็ไม่มีนะแต่ดึงทุกวันไง

จริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นคนจิตใจดี
แล้วเขาภาวะเขาชอบด้วยความรู้สึก
เขามีวงศุกร์ตำแหน่งวงศุกร์นี่ก็ก็ดี
แต่เส้นสมองเขาเนี่ยบอกเลยว่า

อายุไม่เกินยี่สิบหกแต่งงาน

ใช่เขาทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจา

ไอ้เนี่ยต่อไปก็หาเงินเก่ง

จากเส้นเสาแล้ววิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเขาจะหาเงินเก่ง หาเงิน ดี โ ห รวยรวย

ลายมืออยู่ในในเกณฑ์ใช้ได้ แล้วฝั่งนี้ดูไม่ได้เหรออุ้มอันเนี้ย
ก็ไอ้นี่ใช้ได้มึงจะเอาอูมอย่างเดียวเลย

เขาเองเป็นคนเส้นเจรจาดีและสัญญาเนี้ยเขาสัญญาไอเนี่ยแต่งงานเร็ว นี่ตอนนี้อายุอะไร เขาเคยมีคนจะมา สามสามครับ

มือนี้ต้องทำงานตลอด

บั้นปลายชีวิตดีมากนะบั้นปลายชีวิตดี

โอ้โห มือใหญ่กว่าหน้าอีก
วิ่งยาวมานี่ขึ้นไปอยู่เนินเสาด้วย

บอกได้ว่าเรื่องเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรต่อไปในอนาคต

ต่อไปเนี่ยจะดีบั้นปลายชีวิตนะ
จะดี โอเคส บายใจครับ จะดี จะได้

มาคน สุดท้ายเนื่องจากเขานิ้วขาดไปสองนิ้ว มาถึงคนสุดท้ายแล้วนะไฟแช็กมา

แต่ที่สำคัญเขามีเส้นพระรหัสเขาทำงานในยิ่งใหญ่ได้
แต่ว่าก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะสีเลือดในมือนี่เขาต้องทำงานเหนื่อย

ก็หมายถึงว่าตัวอยู่เบื้องหลังสิซื้อเป็นของดี

เงินเนี่ยไม่ได้เก็บกับตัวเพราะเมียไปหมด
อันนี้เส้นในมือขวาสองมือเลย
เส้นก็ถือว่าเป็นนักวางแผนที่ดีใช้ได้
รวยไหมรวยไหม ไม่รวย ไม่รวยไม่รวย อะก็เศร้าก็เศร้า ก็มันไม่รวย กูย้ายบอกบอกว่ารวย ก็ทำงานนะต้อง ไม่รวยเลย เศร้าเลยอะ ไม่รวย ไม่รวยแล้วลำบากไหม
ของได้เงินมาซื้อเป็นของดี ถ้าทิศตำแหน่งไม่สวยเนี่ยซื้อเป็นของเก็บไว้ดีกว่า อะ ถึงเวลาตรงนี้บ้างแล้วครับ คุณไฟแช็กครับ เชิญมาฮะหนึ่งคนกลับก่อนเลยเหลือไว้แค่สาม มา

หนูตลอดเลยไม่มองหน้าหนูเลยเขาหลับตาแบบหลับตาปีเลย หลบตา

แต่งงานแล้วหย่าแล้วมีลูกสาวน่ารักหนึ่งคน
ประมาณนี้แล้วก็มันก็จบไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ไอตอนที่พี่ติ๊กบอกผ่านพิธีพิธีมาตอนนั้นคุณรู้สึกไง?
มาแต่นี่เลยตะคริวใช่ไหมตะคริวมา ไม่
ใช่เขาบอกแบบว่าแม่นมากว่าเฮ้ยมันไปรู้ได้ยังไง

แต่ดูในมือเขาทั้งหมดแล้วมือขวาเขาดีมาก

เอาล่ะวันนี้ ก็ตัดไปแล้วหนึ่งคนนะครับ โอเค

คนนี้จะเจอกับคำถามในช่วงล้วงลับนั่นเอง รอบล้วงลับ รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดาราช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสด
โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด และเมื่อจบรอบ
ไฟแช็กอยากจะถามใครก่อนคนแรก

ขั้นตอนการดูแลตัวเองเนี่ย

พี่ก็จะเช็ดหน้าด้วย cleansing

ตามด้วยเซรั่มที่มีไฮยาลูรอนด้วย

อย่าบอกนะว่าวันนี้พบมา

ถ้าสมมุติคุณมีลูกด้วยกันอย่างเงี้ย

ทำให้น้ำมันเนี่ยมันทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้น

แชร์ก็จะเป็นคนที่ติดเพื่อนมากๆเลยค่ะ

แล้วก็จะมีวิธีจัดการกับเพื่อนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเลือกไปวันเกิดของหนูก่อนอยู่แล้วครับ

โอเค วางแผนไว้แล้วครับ แล้วถ้าสมมติ
เราขอไปงานวันเกิดเพื่อนด้วยได้ไหมคะ เอาเอา

ที่เขาบอกทีแรกแล้วก็ติดแฟนไง

เมื่อกี้ที่พี่เขาถามเมื่อกี้ว่าเราจะให้เป็นของขวัญอะไรวันเกิดใช่ไหมครับ ใช่

จริงแล้วเป็นผู้ส่งออกทุเรียนใหญ่สุดในประเทศไทยนะครับ
จังหวัดจันทบุรีเป็นของเขาครึ่งหนึ่ง แค่นั้นเอง เนี่ย

เนื่องจากไฟแช็กเนี่ยเป็นชื่อที่พระเนี่ยตั้งให้
ถ้าสมมติว่าคุณจะมีลูกกับน้องไฟแช็คจริงๆเนี่ย

กันอ่าผมให้ชื่อเทียนแล้ว

ก็เพราะว่าพระตั้งให้ใช่ป่ะครับ

แล้วก็วันวันหนึ่งอะคุยกับแฟนบ่อยไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ติดแฟนไหมเราคงตอบตอบได้ไม่เต็มปากว่าแบบติดแฟนขนาดไหน
แต่อีกอาชีพหนึ่งที่เราทำคือเราทำด้านพิธีกรเนอะ

อยู่บนเวทีส่งศิลปินเสร็จ
มีเวลาพักก็คือประมาณเที่ยงถึงบ่ายสาม
เราซื้อตั๋วบินจากเชียงใหม่
กลับมากินข้าวกับแฟนที่กรุงเทพ
แล้วบ่ายสามกว่าเรากลับไปทำงานต่อที่เชียงใหม่
แต่คือณตอนนั้นมันไม่ใช่ความรักที่สวยหรูสักเท่าไหร่

เราค่อนข้าง concentrate กับคำว่าความรัก

ปล่อยให้พูดแล้วมันแซงคนอื่นหมดจริง

เอาแล้ว เอาแล้ว
แม่ชื่อไฟแช็คลูกชื่ออะไร

เหตุผลคือเมื่อไฟแชคจุดฟางติดเมื่อไหร่

นี่ พูดไปพูดไปอย่าหยุดยิ่งพูด
ริงเหรอ

พอจุดไฟติดมันคือแสงสว่างของเราสอง

เอาล่ะคุณถามไปอาจจะยังไม่พอนะครับ
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษที่มาตั้งถามคำถาม
และบอกเลยว่าแขกรับเชิญพิเศษเป็นผู้ชาย

ขอต้อนรับอาหมูดิหลกครับ
โอ้โห
ครับ สวัสดี

ต้อนรับอาหมูผู้ชายที่เป็นอมตะ

ไม่ เหมือนกับสตาฟไว้ตลอดกาล
อาหมูต้องถามคำถามหนึ่งคำถามให้ผู้ชายสามคนนี้ ตอบมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้ดีจริง ๆอะ ตอบ ครับ เดี๋ยว

แทนแล้วกัน น้องไฟแช็กมีปัญหากับแฟนเรื่องเรื่องถ่ายรูปเหรอ เออทะเลาะกันเรื่องนี้ ทะเลาะกันเรื่อง คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาจะชอบรำคาญหนู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราถ่าย เราถ่ายเยอะเกินไป อะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างนั้นฝ่ายหนุ่มโสดก็ต้องมาแสดงความสามารถในการถ่ายรูปให้ไฟแช็ก

นะ เดี๋ยวไฟแช็กดูเลย
คนไหนถูกใจไฟแช็กล่ะ อุ้ย

คราวนี้ไฟแช็กจะให้ใครเป็นแฟนคนแรกของเราที่ถ่ายรูปก่อน
เปิดการประลองท้าฝีมือการถ่ายรูป
ด้วยหนุ่มโสดคารมดีคุณเนส
ท่าทางดูคล่องแคล่วถ่ายเป็นแน่นอน
มาดูกันค่ะว่าแต่ละรูปจะเป็นยังไงบ้าง

หนึ่งสองสาม โอเค เอาแล้วหนึ่ง

รูปสองเราเราขอโฟกัสที่เธออย่างเดียวนะ
ได้ทุกฝั่งเลย ได้ทุกฝั่งเลยค่ะ โอเคเลยหัวเราะหัวเราะนะหนึ่งสองสาม รูปสุดท้ายเราขอ
รูปคู่แล้วกันนะ เออ โอ้ยดูดูดู

ใส่หัวกันหมดเลยอะยัง ยังยัง

ถึงคราวของหนุ่มโสดคนที่สองคุณเติ้ง
ดูท่าทางแล้วนี่น่าจะเป็นครั้งแรกแน่ๆ

หนึ่ง

โหเป็นคนที่ คิดรอบคอบมาก
คือมีหมดเลยตั้งแต่เสาไฟข้างบน

คือมันเก็บไว้หมดเลย มันเอาหมดข้างบน
มันอยากจะรู้ว่าสปอตไลท์ที่สตูเรามีกี่ดวง

ด้วยนะ หนึ่งสองสาม

อันนี้ทิ้งทิ้งไว้
มันแล้วโฟกัส

เบอร์มาก นมเค้ก หน้าเบอร์มาก

คือหลังชัดหน้าเบลอ ดูรูปนี้

เงยหน้านิดนึงฮะ
หมดแล้วหมดหมด เรียบร้อยครับ

หนุ่มโสดคนสุดท้ายคุณเช
ดูท่าทางแล้วถ่ายเป็นรู้มุมของสาวสวยแน่นอน
แต่จะถ่ายออกมาได้ถูกใจสาวไฟแช็กขนาดไหน

อยากให้หนูรู้มุมว่าตัวเองก็สวยตอนจิกกล้องเหมือนกัน
จิกกล้องด้วยมีจิกกล้อง ท่าแรก โมเดลโมเดลเหรอ อ่า เดี๋ยว

โอ้โหจัดให้ขนาดนี้มีความสุขแน่ๆ
ขาขอยาวๆเลยนะ ปล่อยให้มันลงมา

จิกกล้อง แตกอะจิกกล้องแตกแบบ โกรธอะโกรธเพื่อนอะ ดี จิก

ไปแล้วหนึ่งลูกครับไปแล้ว
ลูกแรกบอกให้โกรธเพื่อนพยายามนะ
ดีเลย อะ ลูก สองขอปกติหนูเลย ก็คือนั่งกิน
หันขวาไปอีกค่ะครับพี่ต้องการจะเห็น jawline หนู
กับจมูกกับคางต้องเชิดไปขวา โอเค สองแล้ว

ขอ close up แค่หน้าไหล่แล้วก็อก
โอ้โห มีแบบ ค่อยๆแคบไป เรื่อยๆ โอ้โห เอาแล้ว

เออโอเคเรียบร้อยค่ะ

หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ

ให้ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งคนจะต้องโดนตัดดอกไม้ไป

ถึงเวลาแล้วครับคุณไฟแช็คครับ

แล้วไปตัดดอกกุหลาบของผู้ชายหนึ่งคน

เพราะว่าพี่เขาถ่ายรูปไม่โฟกัสหนูเลยค่ะ
บ

นี่คือส่วนสำคัญเลย
จัดท่าจัดทางจัดอะไรนะไม่โฟกัสเลย
คือตอนนี้คุณจะได้เดทกับไฟสปอร์ตไลท์ของเรา

เพราะว่าไปโฟกัสตรงนั้น อันนี้ก็เป็นจุดตัดสินเหมือนกัน

สองคนนี้จะได้รู้แล้วว่า
ดวงชะตาของสาวโสดของเราเป็นอย่างไร
ดวงสมพงษ์รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด น้องเพชรเกิดวันอะไรครับ

ไม่ชอบให้ใครมาสอนไม่ชอบให้ใครมาเตือน
ชอบคนเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน

เขาชอบศิลปะเกิด สิบห้า เดือนเลยฮะ

สิบห้า กันยายนราศีสิงห์
เขาไม่ยอมใครหรอกตัวเขาเองเนี่ย

เรามาดูลายมือเส้นลายมือเอามือซ้ายก่อนมือซ้
เนี่ยบอกเลยเขาเป็นคนฉลาดนะปลายสมองขึ้นเนินพระหัสปลายวิ่งมาแล้วปลายเส้น
มองกระดกขึ้นอย่างเงี้ยเขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนจิตใจดีเขาต้องเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเจรจาก็ดีนิ้วเนี่ยบอกตำแหน่งเขาเขาต่อไปจะมีฐานะมีเงินมีเงินมี เงิน มีเงิน มือขวา บอกเลยต่อไปเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาต้องไปต้องไปเล่น มี เงินมีเงิน นี่คืออนาคตแล้วนะ
การเมืองเขาไม่เล่นการเมืองแล้วเขาจะต้องถ้าไม่อยู่

ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง

อุ้ย พี่เชนบอกไม่เจ้าชู้ไง เอาแล้ว เขาบอกไม่เจ้าชู้ไม่

เขาเจ้าชู้อะพี่เช สองแปด

ก็อันนั้นเป็น ปัญหาเรื่องครัวเรือนคือแก๊สหมด

เดี๋ยวเราไปตรงนู้นคุยกัน

อ๋อ มี อ่า ในสัญญาณเลขของเขา

แต่อีกสัญญาณหนึ่งเวลาแตะเขาไม่เชื่อ

คนที่เป็นคู่มิตรกับคุณดวงสมพงษ์คุณคือ

พอผมอ่านหนึ่งกับห้าตัวเขา

เจ้าชู้ น่าเศร้า เลยอะ เขาไม่มองหน้าเราแล้วนะฮะคุณเช เช ไอ้แม่มองเหมือนเครียดกูหรือเปล่า อะ เออ เอ อ อาจารย์หนูอยาก รู้ว่าเขามีอะไรจะพูดบ้างไหมเขาอยากจะแก้ตัวบ้าง ไหม อะ เออ ก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ นี เออ่ แล้วที่อาจารย์ดูเราแบบนี้คุณมีอะไรอยากจะพูดกับอาจารย์สักคำหนึ่ง
การดูดวงของพี่ติ๊กเนี่ยก็ค่อนข้างแม่นเนาะ

แต่ก็สิ่งที่เขาดูก็คือเป็นเรื่องของอนาคต
ซึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นเราไม่มีทางรู้เลย

ค่ะพี่ก็อยากให้หนูลองมาเจอด้วยตัวเองดีกว่า
นี่ นี่อะ บอกเลย เปิดผม
ปิดโอกาสให้เขาพูดแล้วคุณต้องได้ได้พูดเหมือนกัน
ก็สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยังไงก็

ตอนนี้อยู่ที่คุณไฟแช็กคนเดียวเลย

อยากลอง
อะไร อะไร อ๋อทำอะไร

ตอนที่อาจารย์ติ๊กบอกว่าเจ้าชู้
บ้านแตกปัญหาครอบครัว

ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเออหรือว่าเราจะไม่เลือกเขาดี
เพราะว่าเราก็กลัวเราเจอผู้ชายเจ้าชู้อะไรอย่างนี้

เขาแบบแพ้ผู้ชายพูดค่ะ แบบนะคะอะไรอย่างเงี้ ย อ๋อ ค่ะ
ครับเขาก็ต้องเชื่อเสียงของหัว

นะฮะขอบคุณมากนะฮะ ก็ต้องวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเดี๋ยวทีมงานเอาทิชชู่
ความสุขแบบนี้เรามีนัดกันนะครับคุณอาจจะได้มาเลือกคู่อยู่ในรายการนี้ก็ได้

ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆของสาวโสด

ครับ สวัสดีค่ะ

ข้างหวงนิดนึง

เราได้เลย ชอบผู้ชาย

ให้คุณ